พาขึ้นเหนือไปสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เชิงวัฒนธรรมกับหมู่บ้านชาวยองที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ชุมชนชาวยองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ร่วมกับวัดป่าตานเปิดบ้านให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ภูมิปัญญา
ชุมชนแห่งการอนุรักษ์ประเพณีวิถีชาวยองแท้
เพื่อให้นักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไป
มาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวยองนั่นเองนะคะ
เริ่มที่ชาวบ้านในชุมชนเขาร่วมใจกันทำรั้วค่ะ

ก็คือจะใช้ไม้ไผ่สารเรียกหัวสลาบ
นำมาทำเป็นรั้วบ้านแบบดั้งเดิม

ก็จะมีเก้าอี้หน้าบ้านไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองกันด้วยนะคะ

เขาก็จะดื่มน้ำจากหม้อดินเผา
มันจะให้ความรู้สึกเย็นสดชื่น
ซึ่งหมู่บ้านป่าตานที่ตั้งอยู่ตำบลบวกค้างเนี่ยนะคะ
เป็นคนยองอาศัยอยู่เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย

มีการแต่งกายที่เป็นวิถีชาวบ้านวิถีชีวิตของเขาด้วยนะคะ
โดยเฉพาะในหมู่บ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังคาเรือน
ก็จะมีคนในชุมชนทำหัฐกรรมจากภูมิปัญญาต่าง
อย่างเช่นการทำจักษานการทำน้ำหนัง
ทอผ้าการตัดเย็บเสื้อผ้าพื้นเมือง
การทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงและอื่นอีก

และก็ยังมีบริการไกด์นำเที่ยวด้วย
พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเลยค่ะ
ใครสนใจไปเที่ยวกันได้ที่หมู่บ้านชาวยองนะคะ
หมู่ที่สี่ตำบลบวกค้างอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเจียงใหม่เจ้า

ทั้งใต้ทั้งเหนือมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียว

หลายที่ดอกม้งดอกไม้เนี่ยบานกันอยู่นะคะ

ที่ยังสามารถไปเที่ยวรับลมหนาวกันได้